ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะฮะตามต่อเรื่องของทิศกาโตะหน่อยนะฮะค่ะคือนอกจากเรื่องเงินที่ตอนบวชเป็นพระแล้วก็ให้กับหญิงสาวที่ชื่อตองนะก็หลายแสนค่ะเงินให้อีกสามแสนพยายามจะปิดข่าวไปให้กับสื่อมนต์ชนธินครศรีธรรมราชคำถามก็คือว่าตอนนี้ทิศกาโตะอยู่ที่ไหนอ่าเงินของวัดเอาไปใช้หรื
มีคนเขาไปเจอทิศกาโตะอยู่แถวสงขลานะฮะ ถ่ายคลิปได้ด้วยนะครับเอาไปดูนะฮะ
แล้วมีแฟนคลับไปขอถ่ายรูป ใช่บอกหน้าคุ้นๆนะเรา เขาใส่เพลงมาให้แบบนี้ ไม่คล้ายละนี่
ใช่เลยละนี่นะฮะก็ดูท่าทางแล้วก็นี่ก็คือหลังศึกมานั่นแหละ นี่นะครับ ค่ะ
ผู้ชมครับเขาก็ลงติ๊กต๊อกเอาไว้ นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดแล้วล่ะที่เรา
ของพี่หนุ่มกัญชัยนะครับ ที่สงขลานะฮะเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
จริงเขาเป็นคนนครศรีธรรมราชนะตอนบวชก็อยู่นครศรีธรรมราช
ผู้สื่อข่าวไปตามที่บ้านก็ไม่เจอแต่ว่าเนี่ยฮะมีคนเข้าไปเจอตรงนี้
ก็จะเห็นว่ามีคนเข้ามาขอถ่ายรูปลักษณะเหมือนมาให้กำลังใจ
นี่นะฮะ อันนี้ก็สุดแล้วแต่นะฮะก็แล้วแต่การวิพากษ์วิจารณ์กันไปนะครับ
มีชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงให้กำลังใจทิศกาโตะก็เยอะ
นี่นะครับ คนที่ลงคลิปเอาไว้ใน ติ๊กต็อก เนี่ยบอกพี่กาโตะส่งยิ้ม ห้าห้าห้า แฮชแท็กสงขลา
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราไปเห็นอีกคลิปหนึ่งตอนนี้เขาแชร์กันเยอะเลย
ไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุบังเอิญหรืออย่างไร อดีตพระกาโตะในตอนนั้น นี่เป็นคลิปที่เคยไปเทศ
เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสี่นะครับที่วัดแห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตอนที่เทศให้กับญาติโยมฟังเนี่ย ได้เตือนญาติโยมเรื่องการแต่งตัวของศรีกา
เวลามาวัดเวลามาทำบุญ บอกให้แต่งตัวให้มิดชิดหน่อยสงสารพระหน่อยพระก็คนเหมือนกัน
เวลามาทำบุญเนี่ยบางทีมาคนเดียว แต่พอกลับออกไปเนี่ยโยมเนี่ยศรีกาเนี่ยกลับไปสอง
เพราะพาพระศึกออกไปด้วย
ญาติโยมทั้งหลายนี่สามารถทำให้พระสึกได้
อาตมาเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดปีอยู่ที่วัดเพ็ญญาตินี่เห็นอะไรมากคุณอยู่บวชมาสองพรรษาเลย
เด็กวัยรุ่นเนี่ยมันร้ายคุณโยมบางคนมันขึ้นไปบนวัดนะ วัดอาตมามันอยู่บนเขาบางคนพอขึ้นไปถึงมันใส่เสื้อคอกลมเลย
อาตมาใจง่ายพอเห็นคอกลมหัวใจมันวิบวับวิบวับวิบวับนะ
แต่อาตมาไม่พูดกับใครผมมันนั่งหน้าธรรมาสน์อาตมาเห็นหมดเลยว่าทางไปพัทลุงไปทางไหนนะ
ก็เลยอยากบอกญาติโยมทั้งหลายว่าเวลาไปวัดมันมิดชิดหน่อยสงสารพระพระก็คนเหมือนกันนะเธอ
เนี่ยที่มันสึกเพราะอะไรอะตอนเช้าเวลาไปวัดมันไปคนเดียวพอขากลับกลับไปสองพระพระสึกไปรูปหนึ่งกันจนได้ใจง่ายขนาดไหน
นี่เป็นลีลาตอนเขาเทศ ใช่ค่ะคือคนที่เห็นคลิปนี้ในโลกโซเชียลก็โพสต์แล้วก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่าโอ้ยตอนนั้น
ตอนที่เป็นพระกาโตะเนี่ยตอนเทศตอนสอน เรื่องที่เคยเทศเอาไว้เคยสอนเอาไว้มันกลับแบบย้อนแย้ง มันย้อนกลับเข้าตัว ค่ะ ค่ะ ครับ อื้อหือ แล้วมันเป็นเหตุบังเอิญเหลือเกินนะ เขาก็ต้องสึกไปเพราะเรื่องแบบนี้เหมือนกัน นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ ก็เป็นพระหนุ่มที่มีชื่อเสียงในพื้นที่ทางภาคใต้นั่นแหละ โดยเฉพาะในนครศรีธรรมราชนะฮะอายุเพิ่งยี่สิบสามปีนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยนะทิดกาโตะนะครับถ้าจะดูไทม์ไลน์ชีวิตของเค่ะ ใช่ค่ะ ขา
จนอายุสิบเก้าเนี่ยเข้ามากรุงเทพมาประกวดร้องเพลงในรายการดังทางโทรทัศน์รายการหนึ่ง ค่ะ
แล้วก็ช่วงเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาเรียนแถวภาคใต้นี่แหละ รู้สึกจะเรียนนิเทศศาสตร์อะไรประมาณนี้ด้วย
แต่เรียนไม่จบเพราะว่าคุณแม่เนี่ยป่วยเป็นมะเร็งก็เลยลาออกมาดูแลคุณแม่
แล้วคุณแม่ก็เสียชีวิตก็ตัดสินใจบวชเพื่อทดแทนคุณให้กับแม่นะครับ
ตอนอายุยี่สิบก็บวชได้สามปีเนี่ยฮะสามพันศานะครับกำลังแบบโอ้โหเป็นที่รู้จัก
แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนในพื้นที่ทางภาคใต้แล้วก็หลายจังหวัดทั่วประเทศเลยล่ะ นะ ค่ะ
เอาคำคมมาโพสต์ลงคลิปอะไรประมาณอย่างนี้สอนญาติโยมนะครับ
บวชได้สามพันศาก็เนี่ยฮะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นแล้วก็ศึกไปเมื่อสามสิบเมษายนที่ผ่านมา
ทีนี้ค่ะเรื่องที่ต้องตามต่อก็คืออย่างที่เราคุยกันมาตลอดนะคะ
เพราะว่าคุณผู้ชมก็ถามถึงว่าแล้วยังไงต่อเมื่ออดีตพระกาโตะศึกไปแล้ว
เรื่องมันจะจบเลยไหมเรื่องที่ไม่จบแน่ก็คือเรื่องของเงิน
ทั้งเงินที่ให้กับผู้หญิงกับเงินที่บอกว่าจะให้กับนักข่าว
เพื่อที่จะปิดเรื่องปิดข่าวนี้สิ่งที่ต้องไปตรวจสอบในส่วนของอดีตพระกาโตะ
ก็คือเงินที่ให้เป็นเงินส่วนตัวหรือว่าเงินวัด
อันนี้ต้องตรวจสอบแน่อยู่ในกระบวนการในการตรวจสอบ
แต่ทีนี้ค่ะมาดูประเด็นเรื่องของเงินที่พูดว่า
ให้นักข่าวในพื้นที่ สามแสนบาท
เพื่อปิดข่าวเพื่อให้จบเรื่องนี้
แล้วก็มีพระคนกลางเป็นคนรับเงินเอาไว้

เมื่อวานที่เราคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวจะตามให้
ว่าพระคนกลางรูปนี้คือใคร

ก็คือคาดว่าน่าจะเป็นพระคนกลางรูปนี้แหละ

จริงคลิปมันยาวหน่อยให้ฟังบางช่วงบางตอนนะคะ ต่างกันคืออยู่ที่คือไม่ถึงว่าต่างเคลียร์ทุกอย่างกันคืออยู่ที่เรานี่เข้าใจไหม อ๋ออยู่ที่พี่หลวง แล้ว
ไม่จ่ายคือมันเอามามันไม่ได้โอนและมันเอาเงินมาให้เรานี่ อ๋ออ๋อเป็นเป็น
มันไปเล่นเฉยประเด็นแบบนั้นนั้น ซึ่งมันไม่ทันได้ตามเราไว้เรียบร้อยดีเข้าใจไหมล่ะ ก็เป็นไปไม่ได้ก็คือหมายถึงว่า ไปมันจบแต่ เข้าใจไหม เอา เอาเออ แต่ว่า

เด็กจากคลิปนี้ต้องขออนุญาตใช้ตัวย่อไปก่อน หลวงพี่ดอเด็ก คุยกับผู้ชายอีกคนนึงคาดว่าเป็นนัก

ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เนื้อหาอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปนั่นแหละค่ะ
คุยกันถึงเรื่องเงินสามแสนบาท

นำไปให้กับหลวงพี่ดอเด็ก

นี่นะคะทีนี้ค่ะ

แต่พระดอเด็กรูปนี้ก็ยังคงถือเงินเอาไว้

ใช่ค่ะแล้วเหมือนกับว่านักข่าวเองก็ไม่ได้อยากจะรับเงินด้วย

พอมันเกิดเรื่องที่ทิศ กา โตะเขา ไปบอกกับ พี่หนุ่มกัญชัยในรายการว่า มาไม่ มาไม่ไม่ เคยไม่อยู่ในนี่คือคือคือ คือไม้ มันต้องแยก ชัดเจน
มีการให้เงินไปสามแสนเพื่อจะปิดข่าว
ใช่ค่ะคือจริงก็ต้องพูดก่อนว่าพระย้อยท่านเป็นคนพูดขึ้นมานะคะ

แล้วเนี่ยนักข่าวในพื้นที่นครศรีธรรมราช
เขาก็เลยโทรไปถามพระคนกลางรูปนั้น

คือในคลิปที่คุยกันเนี่ยพระคนกลางรูปนั้นเนี่ยถึงขั้นเอ่ยชื่อ
นักข่าวที่ติดต่อเอาไว้ที่คุยกันไว้ด้วย

แล้วเขาไลฟ์ทันทีเลยหลังจากที่เป็นข่าวเขายืนยันว่าไม่ใช่เลยเขา
เขาไม่เคยตั้งใจที่คิดจะรับงงรับเงินเพื่อปิดข่าวอะไรเลย
นำซ้ำนักข่าวในพื้นที่นครศรีธรรมราชทุกคนเนี่ย
ยังกำลังร่วมมือกันที่จะจับผิดแล้วก็เอาผิดกับเรื่องนี้ให้ได้ด้วยซ้ำ
ใช่เขากำลังรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข่าวต่าง
รวบรวมเอาไว้ให้หลักฐานมันแน่นแล้วก็นำเสนอข่าวกัน
แล้ววันนี้เนี่ยทิศกาโตะก็คุยกับพี่หนุ่มกัญชัยอีก

เพราะพระดอเด็กเนี่ยเขาบอกกาโตะเอาเงินสดมาให้

คือไอ้เงินสดเนี่ยมีสามแสนเนี่ย
แต่ไม่ได้เอาเงินสดไปให้ทั้งกอง

ก็เลยมันตกลงอะไรยังไงกันแน่

หลังจากที่ทิศกาโตะเขาบอกว่าอย่างนี้เนี่ยนะฮะ

ทางผู้สื่อข่าวในนครศรีธรรมราช

นายกสมาคมสื่อมวลชนประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช
วันนี้ก็ออกมาไลฟ์เหมือนกันนะครับ
ยืนยันว่าไม่มีการรับเงินอย่างที่ถูกกล่าวหากันนะฮะ
นักข่าวหรือว่าสื่อมวลชน ในท้องถิ่นได้รับเงินสามแสนบาท
ซึ่งทางสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชขอยืนยัน
ในเรื่องของวิชาชีพว่าเราไม่เคยที่คิดที่จะรับเงิน
และมีผู้ติดต่อมาหรือไม่อย่างไรผมไม่ขอพูด
แต่ทางสมาคมสื่อมวลชนยืนยันที่จะนำเสนอข่าว
อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ต่อเนื่อง
โดยไม่มีการรับเงินใดอย่างเด็ดขาด
ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น

ให้เงินสามแสนบาทไปกับพระรูปหนึ่ง
เพื่อไปให้นักข่าวประจำจังหวัด
ปิดข่าวกรณีการไปเสพเมถุน

คือทางสื่อมวลชนในพื้นที่เขาบอกเขาเสียหาย
คุณยุทธนายืนยันว่าไม่มีนักข่าวของสมาคม
ของจังหวัดเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเรียกรับเงิน
เพื่อแลกกับการปิดข่าวของกาโตะนะครับ
เพราะนักข่าวในพื้นที่เนี่ยเกาะติดเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นด้วยซ้ำ
ก่อนที่จะมีสถานีโทรทัศน์ช่องหลักแล้วก็สื่อช่องต่าง
รายงานข่าวแล้วก็ลงพื้นที่มากัน
จนที่สุดเนี่ยทิศกาโตะเขาก็ศึกออกไป
แล้วก็ยอมรับว่ามีการเสพเมถุนจริง
เราได้คุยกับคุณยุทธนานะฮะแล้วก็อีกคนนึงที่ถูกพาดพิงถึง
ตอนที่เขามีคลิปเสียงที่เขาโทรไปถามกันด้วย
คือคุณภัยทูลอินทศิลาเป็นประธานศูนย์ข่าวนครยี่สิบสี่ชั่วโมง
สื่อมวลชนท้องถิ่นที่นครศรีธรรมราช
คุณภัยทูลซ้ายมือนะฮะคุณยุทธนาขวามือนะครับ
เขารู้จักกันมานานกับทางคุณภัยทูลเพราะหลวงพี่ย้อยเนี่ยเคยเป็นลูกน้องเก่า
ตอนทำงานอาสาปราบรามยาเสพติดด้วยกัน คลิปต่างแชทต่างสลิปต่าง
คุณภัยทูลบอกว่าได้มาตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงยี่สิบเมษายน เป็นช่วงที่ทางฝ่ายหญิง
ก็คือศรีกาตองเนี่ยเขาเดินทางกลับเข้ากรุงเทพแล้ว หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ย
กลับมาอยู่บ้านที่นครศรีธรรมราชแล้วไปเจอกับพระ พอไปตรวจสอบคลิป
เชื่อว่านี่คือเสียงของพระกาโตะจริงเตรียมที่จะตีแผ่เรื่องนี้แล้ว
เพื่อให้จะต้องศึกไปเพราะถือว่าอาบัติปราชิกแต่ช่วงนั้นยังไม่มีการนำเสนอข่าว
เพราะว่าข่าวตอนนั้นที่เป็นข่าวแรงในช่วงเวลาที่เขาได้คลิปได้หลักฐานมาเนี่ย
ข่าวการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยยังแรงอยู่ จากนั้น ก็เริ่มมีการเสนอข่าวเรื่องนี้
เรื่องของกาโตะเนี่ยผ่านทางสื่อออนไลน์ก่อนของคุณไพฑูรย์ก่อนคุณไพฑูรย์บอกว่า ทันทีที่จบรายการตอนที่เสนอข่าวไปเนี่ย
มีหลวงพี่รูปหนึ่งเป็นพระลูกวัด ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชคุณไพฑูรย์บอกว่าชื่อหลวงพี่ดอน
เป็นพระลูกวัดวังตะวันออก ซึ่ง ทิศกาโตะเขานับถือเหมือนอาจารย์นะเคารพเหมือนกับเป็นพ่อแล้วก็เป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่ด้วย
หลวงพี่ดอนเนี่ยโทรศัพท์มาหาคุณภัยทูลถามว่าทำไมถึงออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
มันละเอียดอ่อนมากนะมันกระทบกับศาสนา แล้วก็ในคลิปหรือว่าในหลักฐานมันก็ไม่ได้มีการชี้ชัดนี่ว่านั่นคือพระกาโตะหรือเปล่า
คุณภัยทูลบอกว่าหลังจากนั้นพระดอนเนี่ยมาหาถึงบ้านนะครับ มาถามว่าจะทำยังไงดีเพื่อให้ข่าวมันเบาลง
โดยพระกาโตะเนี่ย เขาจะให้เงินศรีกาตองสามแสนบาทนะเพื่อยุติเรื่องและเอาไปรักษาตัว
ซึ่งเขาก็ให้จริงนะ ส่วนในสื่อมวลชนเนี่ยหลวงพี่ดอนถามคุณไพฑูรย์ว่าต้องการเงินเท่าไหร่
เพื่อให้ปิดข่าวขอให้บอกมา คุณไพฑูรย์บอกว่าตอนนั้นก็ยืนยัน ยืนยันแล้วก็ปฏิเสธไปทันทีว่าไม่เอา
เพราะเรื่องนี้เนี่ยมันไม่สามารถเคลียร์ได้ส่วนตัวยังไงก็ไม่รับ
จะสามแสนสี่แสนหรือต่อให้เป็นล้านถึงยี่สิบล้านก็ไม่รับ
แกบอกว่าเออเขาป่วยอยู่ด้วยถ้าเราไปให้เงินเขาสักสามแสนเนี่ยเพื่อที่จะให้เขาไปรักษาอาการไข้นี้
ก็น่าจะยุติเรื่องได้นะส่วนเรื่องสื่อเรื่องอะไรอย่างนี้ ก็น่าที่จะ เคลียร์กันได้นะ
จะเท่าไหร่ก็บอกมาผมบอกว่ามันเคลียร์ไม่ได้หรอกและที่สำคัญโดยส่วนตัวผมเนี่ย
เคลียร์ไม่ได้อย่างแน่นอนจะสามแสนสี่แสนห้าแสนหรือยี่สิบล้านผมพูดอย่างนี้เลยว่าเคลียร์ไม่ได้อาจารย์
แกบอกว่าเออถ้างั้นเดี๋ยวรอดูรอ
เขาน่าจะเป็นอาจารย์เพราะว่าพระดอนนี่เป็นผู้ที่มีจิตอาสาเรื่องราวของการส่งเสริมศิลปินพื้นบ้าน
กาโตะนี่เป็นหนังตะลุง ในหนังตะลุง
เพราะฉะนั้นก็จะรู้จักกันในกลุ่ม หนังตะลุงโนรา
เพลงบอกเนี่ยจะจะถือว่าพระพระดอนนี่เหมือนกับเป็นเป็นเป็นพ่อเลยก็ว่าได้
นี่คุณภัยทูลเขายังบอกว่าที่ออกมาชี้แจงเนี่ย
หรือว่าไปแจ้งความกันด้วยเนี่ยไม่ใช่ว่าร้อนตัวนะ
แต่เนื่องจากทิศกาโตะเนี่ยมากล่าวหาพาดพิงว่ามีการจ่ายเงิน
กับสื่อท้องถิ่นเพื่อปิดข่าวเรื่องนี้เนี่ย
ทั้งที่มันก็ยืนยันชัดเจนอยู่ว่าเงินทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่พระดอน
สื่อมวลชนในพื้นที่ไม่ได้รับเงินอะไรเลย
แล้วไม่ใช่แค่ตัวคุณภัยทูลคุณภัยทูลบอกขอยืนยันเลยว่า
ผู้สื่อข่าวท้องถิ่นในพื้นที่นครศรีธรรมราชมีกันอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนเนี่ย
ไม่มีใครรับเงินแน่ยินดีให้ตรวจสอบเส้นทางทางการเงินได้ด้วย
แล้วอยากจะให้หลวงพี่ดอนเนี่ยออกมาชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดอย่างเป็นทางการด้วย
ทีนี้เราก็เลยได้รู้ชื่อแล้วว่าพระคนกลางรูปนี้คือพระดอน
ไม่พูดแค่ดอนเด็กแล้วเนาะพระดอนหรือหลวงพี่ดอนเพราะว่าคุณไพฑูรย์นักข่าวในพื้นที่เป็นคนออกมาบอกเองว่าอยากจะให้พระดอนออกมาชี้แจงเหมือนกัน
ทีนี้ย้ำอีกทีนะคะคือทางสมาคมนักข่าวในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาบอกว่าเขาตรวจสอบนักข่าวทุกคนในพื้นที่นะว่าใครรับเงินหรือเปล่าใครรับเงินไหมมีใครรับเงินบ้างไหมเขายืนยันว่าไม่มีสักคนเลยนะคะที่รับเงินเพื่อที่จะปิดข่าวในเรื่องนี้ค่ะ
รวมตัวกันนะคะจะไปแจ้งความดำเนินคดีเป็นเรื่องของการหมินประมาทโดยการโฆษณาอะไร
แบบนี้ค่ะเพราะว่านักข่าวในพื้นที่เขาได้รับผลกระทบ

ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
การเป็นสื่อเนี่ยมันต้องนำเสนอทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว

มันก็เป็นการกระทบกระเทือนต่ออาชีพผู้สื่อข่าว
แล้วก็ชื่อเสียงของผู้สื่อข่าวในนครศรีธรรมราช
เราเลยต้องมาวันนี้เพื่อที่จะปกป้องอาชีพ
แล้วก็ภาพลักษณ์แล้วก็องค์กรของเรา
สิ่งที่อยากจะทำก็คืออยากจะทำความจริงให้ปรากฏ
ถ้าสมมุติว่ามีสื่อคนไหนรับ
คือคนนั้นก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการถูกไหมคะ

ซึ่งตอนนี้ก็พอจะรู้ที่มาที่ไปหลายเรื่อง
ซึ่งก็มอบหลักฐานทั้งหมดให้กับตำรวจไปแล้ว
นายกสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชคุณยุทธนาแต่งวง
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ทางสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชได้รับความเสื่อมเสีย
ถูกเพ่งเล็งตกเป็นจำเลยสังคม
ไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยว่ามีการจ่ายเงินรับเงินกัน
ก็เลยไปแจ้งความอดีตพระกาโตะ
ข้อหามินประมาทโดยการโฆษณาค่ะ
คือคนที่จะให้ข้อมูลได้ดีที่สุดเนี่ย
ก็น่าจะเป็นพระที่เป็นคนกลางด้วยนะ ค่ะ
ที่เป็นคนกลางบอกว่าอ้าวพระกาโตะในตอนเวลานั้นน่ะนะ

เอาเงินมาเดี๋ยวไปเคลียร์กับสื่อมวลชนอะไรให้
ซึ่งสื่อมวลชนก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้รับเลย
ท่านผู้ชมครับที่คุณภัยทูลบอกว่าพระรูปนั้นคือหลวงพี่ดอน
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปหาที่วัดเลยนะฮะ
เพื่อจะไปถามหน่อยว่าเออตกลงแล้วเนี่ย

นี่วัดวังตะวันออกนะครับที่นครศรีธรรมราช
ไปถึงไม่เจอนะฮะคือกุฏินี่ปิดนะครับ
พระลูกวัดบอกว่าหลวงพี่ดอนเนี่ยไปกิจนิมนต์
เห็นบอกไปที่นู่นอะนราธิวาสอะ
บางคนก็บอกว่าไม่รู้ไปไหนแต่ว่าเห็นออกจากวัดไป

แม่เราไปถึงนี่คลาดกันนิดเดียว ค่ะ
เผื่อหลวงพี่ดอนอยากจะชี้แจงอะไรก็บอกมาเพิ่มเติมได้นะฮะ
จะได้เข้าใจตรงกันว่าเออมันยังไงกันแน่
แต่ท่านเจ้าวาดวัดวังตะวันออกนะครับพระครูการามนะครับ
ท่านบอกว่าไอ้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ท่านไม่ทราบจริงนะว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
แล้วก็ไม่รู้เลยว่าหลังจากกาโตะเขาศึกไปแล้วเนี่ย
เขามาพักอาศัยอยู่ที่กุฏิของพระดอนหรือเปล่า
พระดอนนี่เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนะฮะ
เพราะว่าตัวท่านจ้าวาดเองท่านก็เดินทางไปกิจนิมนต์ที่ต่างจังหวัด
แต่ถ้าถามว่าเคยเห็นพระกาโตะไหมอืมอ่า
ตอนที่ยังบวชอยู่เนี่ย ก็เคยเห็นนะ
เคยมารับพระดอนที่วัดขึ้นรถออกไปนอกวัดอยู่บ่อย
ส่วนไอ้เรื่องเงินสามแสนบาทพระดอนจะมาเป็นคนกลาง
เพื่อจะปิดข่าวของพระกาโตะอะไรเนี่ย
เจ้าวาดท่านบอกท่านไม่ทราบเรื่องจริง

ว่าแก ไปเอามาจากไหนเอามาอย่างไร
ก่อนหน้านี้พระกาโสนี่แกเคยมาเคยมาพระดอนที่ที่นี่นะครับ ไม่ค่อยมา ก็ แต่แต่ว่าเคยมานะครับ

มาทำอะไร มามา
ก็โดนมากเวลามาก็ไปไหนมาไหนก็มาแวะรับกันไป อะไรอย่างเงี้ย

พระกาโตะมารับ
ก็หลายๆคนที่เขามากันแล้วเขาก็มารับไปอย่างนั้น
แต่ว่าหลวงพ่อไม่ทราบว่าไปไหน

สองคนนั้นนี่สนิทสนมกันนานยังครับหลวงพ่อ

ส่วนพระดอนนี่ก็เราก็ไม่เจอนะครับ

คือจริงแล้วอยากจะให้พระดอนหรือหลวงพี่ดอน
ออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าวเหมือนกันนะคะ ครับ

คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตอนนี้
พระที่เป็นพระคนกลางก็คือพระดอนรูปนี้อะ
ถูกสังคมตั้งคำถาม
ไม่อยากจะใช้คำว่าตำหนิแต่ก็ตำหนิ

ว่าทำไมท่านถึงเลือกที่จะเป็นคนกลาง
ในการไปเคลียร์กับนักข่าวให้ปิดคดี

ว่าพระกาโตะตอนที่ยังเป็นพระอะ

แทนที่ท่านจะตัดสินใจลงโทษ

แต่ท่านกลับเลือกเป็นคนกลางไปเคลียร์กับนักข่าว
เอาเงินไปจ่ายให้นักข่าวเพื่อปิดข่าว
อันนี้สังคมตั้งคำถามเยอะจริง

เพราะว่าพูดตรงเลยว่าท่านโดนตำหนิค่ะ

อย่าลืมนะฮะก่อนที่จะเกิดเรื่องกรณีที่ว่า
มีพระคนกลางที่พยายามจะเคลียร์กับสื่อมวลชนเนี่ย

ตองเนี่ยบอกว่ามีพระรูปนึงเนี่ย

โทรมาคุยโทรมาบอกว่า
เอาเนี่ยสามแสนจบนะจบกันแบบสันติวิธีนะ

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเท่ากับว่าพระรูปนั้น
รู้ว่าพระกาโตะเขาปราชิกแล้ว

ทำไมยังไปเคลียร์เพื่อให้จบแบบสันติวิธี
นี่คือพระคนกลางรูปเดียวกันเลยค่ะ

คือบางคนไม่ได้บอกแค่ว่าให้พระดอนต้องออกมาชี้แจงนะ
บางคนถึงก็บอกว่าเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ย
สำนักพุทธเองหรือทางคณะสงฆ์เองเนี่ย

ใช่ว่าท่านควรจะมีความผิดด้วยไหม

ทีนี้ค่ะเรื่องของการตรวจสอบเรื่องเงินค่ะ
อดีตพระกาโตะโอนให้ทั้งนางเสาตอง

เงินของอดีตพระกาโตะเองจริง

ถ้าเป็นเงินวัดนี่เป็นเรื่องนะคะ

เราไปคุยกับผู้ดูแลบัญชีการเงิน
ของวัดเพ็ญญาติที่อำเภอชวางนครศรีธรรมราช
ก็คือวัดที่อดีตพระกาโตะเคยจำพรรษาอยู่

บัญชีการเงินของวัดเพ็ญญาติมีคนดูแลสามคน
คือตัวนายสันติเองนะคะ

แล้วก็มีชาวบ้านในพื้นที่อีกคนนึงนะคะ

สำหรับการเบิกเงินของวัดเนี่ยค่ะ
ต้องเซ็นด้วยกันอย่างน้อยสองคน
ที่ผ่านมานายสันติเข้ามาทำงานช่างที่วัดนี้
แล้วก็จะมีผู้ดูแลบัญชีอีกคนเนี่ย
จะคอยสลับกันไปเบิกเงินให้กับอดีตพระกาโตะ
เพราะต้องมาจ่ายค่าอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรต่างภายในวัด
นายสันติยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไร
เขาบอกว่าเบิกตรงไปตรงมานะพี่อุ๋ย
ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยคุณผู้ชม
แต่ก่อนที่อดีตพระกาโตะจะศึกสองสามวัน
อดีตพระกาโตะพานายสันติ ไปเบิกเงินวัด หกแสนบาท

นายสันติบอกว่าก่อนอดีตพระกาโตะจะศึก
พานายสันติไปเบิกเงินวัดหกแสน
นายสันติบอกว่าอดีตพระกาโตะไม่ได้บอกว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
ปกติก็เวลาไปเบิกก็ต้องไปสองคนอยู่แล้วอะ
ก็คือดูแลกันสามคนใช่ไหมต้องเซ็นสองในสามอะ

เขาก็เออไปเบิกให้ก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร

ก็ถือว่าเป็นตัวแทนวัดท่านจะเบิกก็เบิกอะไรประมาณอย่างนี้เนี่ย
ที่เรื่องมันมันบานปลายวู้ว่ามาก็ไม่ได้ไม่ได้มีการเบิกจ่ายนะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นประมาณสักสองสามวันผมก็จำไม่ได้นะ
ก็มีการเบิกจ่ายโดยที่ผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมนะ
ผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมผมก็ต้องต้องไปเบิกจ่าย
ให้เขาว่างั้นเถอะให้ให้คุณกาโตเขา
แล้วทีนี้พอหลังจากนั้นก็ผมก็ไม่ได้รู้ว่าเขาไปใช้จ่ายอะไรกันบ้าง
แต่ว่าก็มีการเบิกจ่ายกันจริง
ประมาณหกแสน
แต่ต้องขอใส่วงเล็บเอาไว้ก่อนว่าไอ้ที่เบิกหกแสนเนี่ย
นายสันติบอกว่าผมไม่รู้นะ

เอาไปทำอะไร แต่ด้วยตัวเลขหกแสนอะ อืม

สันติบอกว่าก็เงินในบัญชีวัดยังเหลือมากพอ
ที่จะทำโครงการอีกหลายโครงการของวัดแหละ
ตอนนี้ก็ต้องรอการตั้งคณะกรรมการใหม่มาดูแลเงินบัญชีวัดแทนชุดเดิม
แต่ทีนี้ไอ้หกแสนเนี่ย
มันต้องชัดไงว่าอดีตพระกาโตะเอาไปทำอะไร
ถ้ามันไปโยงกับเรื่องที่เป็นข่าวเนี่ยโอ้ไม่ได้เลยนะ
คือทิศกาโตะเนี่ยเขาบอกว่าพอเขาศึกออกมาเนี่ยเขาเหลือติดบัญชี

ถ้าไล่หกแสนตรงนี้นะคุณเขียนมาสอน ค่ะ
เขาบอกเขาไปเบิกสองสามวันก่อนศึกใช่ไหม

ตองเนี่ยเขาได้ไปครั้งแรกเนี่ยแสนสองบวกกับอีกสามแสน
ที่ว่าให้พ่อบุญธรรมของกาโตเข้าไปให้
มันก่อนสองสามวันก่อนศึกแน่
เคยมีข่าวผมจำได้นะคือเนี่ยวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
มีพระเนี่ยที่ว่านักข่าวนครศรีธรรมราชก็โทรไปถามเนี่ย
เขาบอกว่าแม่กาโตะเอาเงินมาให้สามแสนเนี่ย
แต่ยังไม่ทันจะเอาไปให้ไปเคลียร์นักข่าวเลย
แค่วันสองวันกาโตะก็ศึกซะก่อน
ไม่รู้ว่ามันยังไงนะอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ค่ะแต่ก็แปลกใจว่าก่อนจะศึกสองสามวัน

แล้วคุณเบิกเอาไปทำอะไรเอาไปจ่าย
ถ้าเกิดเป็นใจสิ่งจำเป็นภายในวัด

ใช่ต้องเอาใบเสร็จเอาอะไรมาดูให้มันชัดเลย
หรือหลวงพี่ดอนเนี่ยผมว่าท่านต้องออกมาแล้วล่ะว่าเฮ้ย
สามแสนเนี่ยไอ้สองสามวันก่อนที่
ยังไม่ทันเคลียร์นักข่าวเลยกาโตะศึกซะแล้วเนี่ย

แล้วกาโตะเองตอนนี้ผมว่ากาโตะก็ต้องต้องออกมาพูดแล้วนะ

ว่าเฮ้ยเหลือเงินสี่พันจริง
แล้วหกแสนที่ไปเบิกกับเจ้าหน้าที่ของวัดอะ

เบิกแล้วผมก็เอาไปอย่างนู้นอย่างนี้

เนี่ยค่ะเนี่ยรอรอความชัดเจนอยู่ค่ะ

ทุกผู้ชมครับวันนี้คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

นี่คือวัดเพ็ญญาติที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ได้เจอกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลกะเปียดนะฮะ
เป็นพื้นที่ของวัดเพ็ญญาติตรงนี้
ผู้ใหญ่จีรัฐเกรดเพชรนะครับ
คือผู้ใหญ่จีรัฐเนี่ยบอกกับเราบอกว่า
ไอ้ข่าวไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของอดีตพระกาโตะ
ชาวบ้านในพื้นที่ทุกคนเนี่ยเสียใจมากนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยบอกว่าตอนที่ทิศกาโตะบวชอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นพระที่ ช่วยเหลือชาวบ้านเยอะนะ
ก็มีคุณงามความดีอะในการสร้างวัดธนุบำรุงวัดนะฮะ
เป็นพระที่มีชาวบ้านเขาเลื่อมสายศรัทธาเป็นพระหนุ่มเป็นพระนักเทศ

จากวัดเพ็ญญาติเนี่ยเป็นวัดเล็กวัดเก่าในพื้นที่ที่สุดโทรมเนี่ย
กลายเป็นวัดที่ทันสมัยขึ้นมีการก่อสร้างสิ่งต่างมากขึ้น
แล้วจากข้อมูลที่ชาวบ้านได้รู้จักกันก็เป็นคนหนุ่มนะ
ที่เป็นคนนิสัยดีเป็นลูกกระตันอยู่
โอ้โหเป็นพระมาบวชคนก็เลื่อมสายศรัทธา
แต่เสียดายสุดท้ายมาพลาดท่าเพราะเรื่องของศรีกา
ผู้ใหญ่จีรัฐบอกว่าถ้าโดยส่วนตัวนะ
เชื่อว่ามันก็คงมีกระบวนการนั่นแหละ
ในการวางแผนใส่ร้ายทิศกาโตะให้ติดกับดักหรือเปล่า

ของแกก็มีเยอะแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าพระสามพรรษา

แต่ว่าเขาก็เข้าใจว่าด้วยความที่ว่าเป็นพระหนุ่ม
ธรรมดาเนื้อหอมชาวบ้านเสียดาย
นี่พูดพูดจากส่วนส่วนตัวนะยังยังคิดว่า
ถามว่าเราก็เข้าใจแกพระหนุ่ม
อายุยี่สิบสามบวกกับพรรษาก็น้อย
ประสบการณ์ชีวิตก็น้อย ดิ้นรนมาตลอด
แทบว่าชีวิตแกตั้งแต่เด็กมานะ
คือดิ้นรนมาตลอดกับกับแม่

แต่ถ้ามุมมองผมนะอันนี้ส่วนตัวผมนะ
อายุยี่สิบสามแล้วเป็นพระเนี่ยอันนี้พระหนุ่มแน่
แต่ผมผมว่าไม่อ่อนด้อยประสบการณ์หรอก คือ ค่ะ

มันเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วค่ะ

ว่าโอ้โหเราเป็นเนรเนี่ยเราเป็นพระเนี่ย
เราจะไปแตะเนื้อต้องตัวไปอยู่ใกล้ศรีกา
ไปทำอะไรที่มันเกินเลยเลยเถิดอย่างนั้นไม่ได้

จะมาบอกว่าอ่อนธรรมวินัยเป็นนวกะเป็นพระบวชใหม่
บวชไม่ถึงห้าปีนะผมว่าไม่ใช่หรอก
ก็น่าจะเป็นคำกล่าวอ้างที่อาจจะฟังไม่ขึ้นสักเท่าไหร่นะคะ
คุณผู้ชมคะขอพูดถึงหลวงพี่ย้อยหรือพระย้อยนิดนึง
ก็คือหลวงพี่ย้อยท่านก็เป็นคนที่นำเรื่องราวนี้มาเปิดเผยนะคะ
เพราะว่านางเสาตองส่งคลิปส่งข้อมูลอะไรให้หลวงพี่ย้อย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ส่งเรื่องให้กับหมอปลา
แต่หมอปลาบอกว่าอย่าเพิ่งเป็นข่าวนะรวบรวมหลักฐานให้มันชัดก่อน
ตัวนางเสาตองเหมือนกับร้อนใจ
ก็เลยส่งเรื่องให้กับหลวงพี่ย้อยว่าช่วยหน่อย

ทีนี้ค่ะหลวงพี่ย้อยกลายเป็นโอ้โห คนก็ไปตำหนิท่าน
ครั้งแรกที่เรานำเสนอเรื่องของท่านที่บอกว่าอ้าว
ทำไมท่านเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยกลายเป็นท่านซวยถูกไล่ออกจากวัด
ห่มร้องไห้ต้องเก็บจีวอนจะถูกไล่ออกจากวัด
กลายเป็นว่าตอนนี้คนขุดคุยภาพเก่าของหลวงพี่ย้อยเต็มเลยพี่อุ๋ย

คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหลวงพี่ย้อยนี่ยังไงเนี่ย
ทำไมถึงมาเปิดโปรงเรื่องของอดีตพระกาโตะมีอะไรป่ะเนี่ย
ขนาดในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยอะ
พี่หนุ่มยังต้องถามเลยว่ามีคนหาว่าหลวงพี่ย้อยไปหลงรักนางเสาตอง

หลงรักผู้หญิงคนเดียวกันของอดีตพระกาโตะ

หลวงพี่ย้อยบอกโอ้ไม่จริงเลยไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
หลวงพี่ย้อยบอกว่าตอนนี้ไม่กลัวเลยนะคะ
ใครจะออกมาแฉอะไรมาขุดค้นรูปภาพอะไรเนี่ย

มีรูปที่คนออกมาแฉเป็นรูปหลวงพี่ย้อย
ตอนที่เหมือนกับว่าบวชแล้ว

คือมันมีหลายรูปอะค่ะค่อยไล่เรียงไปนะ
ภาพแรกก็คือหลวงพี่ย้อยยังไม่ได้บวช

ของชำรวยเป็นที่เปิดขวด จะถ่ายให้ดูแต่หา

เนี่ยก็ไปขุดคุยเขาแต่เขายังไม่บวชนี่

ก็แต่งงานแล้วก็ไม่เป็นไร
ภาพที่สองค่ะเป็นแชทข้อความ
แล้วก็มีข้อความบอกว่า
เดินทางไปจำวัดเงียบในวัดดังแถวจรรย์สนิทวงศ์
ติดต่อมาพร้อมออกค่าใช้จ่ายเหมารถตู้ให้ในการเดินทาง
แล้วก็มีคนส่งภาพข้อมูลนี้
แล้วก็เผยเปิดเผยต่ออีกว่าไปไม่กี่วันเดี๋ยวก็ห่มผ้าเหลืองมาหาเมีย

นี่ อีกภาพหนึ่งเป็นภาพการคุยกันเหมือนกัน อืม
มีข้อความบอกว่า มันหนีไปก็คอยดูได้เลยไม่กี่วันมันจะมาหาเมีย
ส่วนมากมันจะหลบมันตอนกลางคืน
ถ้าไม่เชื่อให้คนไปแอบดูแถวบ้านเช่าเมียมันมาตอนกลางคืนเจอแน่

พระย้อยก็เลยคุยกับทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าโอ้โหที่คนมาปล่อยภาพปล่อยข้อความอะไรต่างๆเนี่ยนะ
พูดถึงภาพตอนแต่งงานก่อนนะ
ก็บอกว่าปล่อยภาพคือใครเนี่ยรู้แล้วนะว่าคนเอาภาพนี้มาปล่อยคือใคร อืม
ทีมข่าวเลยถามว่าเออเนี่ยคนขุดประวัติหลวงพี่ย้อยเต็มเลยอะ
หลวงพี่ย้อยรู้สึกยังไงบ้างอยากจะพูดอะไรไหมอยากจะตอบอะไรไหม
หลวงพี่ย้อยบอกว่าไม่เป็นไร ครับ
ก็แค่เด็กติดยาที่เคยบวชให้เมื่อนานมาแล้วอยากจะสร้างกระแสให้ตัวเอง
หลวงพี่ย้อยยืนยันว่าก็ภาพที่ออกมาเปิดเผยมันภาพเก่าอะ
มันภาพนานแล้วอะจะยังไงอะจะทำไมอะ
หลวงพี่ย้อยยืนยันว่าไม่โกหกแน่
แต่เดี๋ยวขอเวลาสามวันเดี๋ยวมากรุงเทพแล้วเดี๋ยวจะบอกทุกอย่างเลย

ใจทั้งฟาพบ่วนด้วยฟาพเต่า
คือในมุมคนที่ออกมาเปิดเผยประวัติอะไรในตอนนี้อาจจะประมาณว่า
แหมไปขุดคุยไปไล่จนกาโตะเขาศึกเนี่ย
แล้วตัวหลวงพี่ย้อยเนี่ยดีขนาดไหนอะไรอะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหม

ประมาณนี้เลย แต่หลวงพี่ย้อยท่านบอกอ้าวก็ผมไม่ได้ทำอะไรผิด
ผมไม่ได้ไปเสพเมถุนไม่ได้อะไรยังไงก็เดี๋ยวรอฟังกันอีกทีก็แล้วกัน
ทุกผู้ชมครับเรื่องของภาพหน่อยคือมีภาพหนึ่งที่นักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดังนี่ฮะ
คุณดอกฟ้าอาสยาม ถูกพาดพิงไป เธอบอกภาพนี้เนี่ยเธอไปทำบุญที่วัดเพ็ญญาติ อืม
ตอนที่พระกาโตะยังบวชอยู่นั่นแหละ แล้วพอมีข่าวดังๆเนี่ย คนเอาภาพนี้ไปคิดว่าเธอเนี่ยคือตอง ค่ะ

นั่งแบบนี้เลยซึ่งเธอบอกไม่ใช่นะฮะขอแก้ข่าวหน่อยนะครับ
น้องออฟนะครับดอกฟ้าอาสยามนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
นี่เป็นภาพที่ไปทำบุญที่วัดเพ็ญญาติที่นครศรีธรรมราช
แล้วคนมาเข้าใจผิดว่าเธอคือศรีกาที่ไปศึกพระ
เธอบอกไม่ใช่นะครับมีอีกภาพหนึ่งก็คือนี่ซ้ายมือนั่นคือตอง
นะ อยู่ที่เดียวกันเลยเห็นไหมฮะ
พระกาโตก็นั่งเก้าอี้ตัวเดียวกันเลย
ทั้งสองคนบังเอิญใส่ชุดสีคล้ายกันแต่มันก็ไม่ได้เหมือนกัน
กันมากนักหรอกนะฮะนี่ฮะอยู่หน้าพระประธานนะครับลักษณะการนั่ง
ก็คล้ายกันแต่ก็แหมทางตองนี่เขาพับเพียบแต่ว่าน้องออฟ
ดอกฟ้าอาสยามเนี่ยจะคุกเข่าแล้วก็พนมมือแต่คนก็ไปเข้าใจ
ผิดเอาภาพไปใช้หาว่าเธอคือคนที่ไปศึกพระคือผู้หญิงคนนั้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราถามไปยังน้องออฟดอกฟ้าอาสยามนะครับ
เธอบอกว่าโอ้โห นี่พูดจริงนะ ร้องเพลงมาตั้งนานเนี่ย ไม่ดัง
เท่ากับเรื่องนี้เลยคือเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหแต่มันดังแบบนี้เธอ
บอกเธอเสียใจนะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบควรจะต้องมามาดังมี
คนมาพูดถึงเพราะเรื่องแบบนี้เลยคนเข้าใจผิดกันหมด บาง
เอารูปเธอไปแชร์จนโดนทัวร์ลงก็มีคนมาถามกันใหญ่บอก
คนนี้เหรอ ผู้หญิงที่ไปยุ่งกับพระกาโตะ ถามว่าเธอรู้จัก
เป็นการส่วนตัวไหมกับพระกาโตะเนี่ยเธอบอกว่าก็เธอก็รู้จัก
ก็เหมือนกับภาพที่คนเอาไปแชร์นั่นแหละเพราะเธอเคยไปทอด
กระถิ่นกับพระกาโตะเคยเจอกันสามครั้งก็เป็นงานบุญทั้งนั้นแต่ไม่
เคยมีอย่างอื่นเกินเลยอะไรทั้งสิ้นไม่เคยพูดคุยอะไรกันเลย
พอมีประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยคนเข้าใจผิดคิดว่าเธอคือผู้หญิง
คนนั้นเธอก็ต้องรีบออกมาชี้แจงพอออกมาชี้แจงคุณเขมสอน
ปล่อยผ่านเหรอ
ภาพนั้นเป็นภาพที่พี่อ๊อฟเนี่ยได้ไปทำบุญที่วัดเพ็ญญาติซึ่งไปกันหลาย
คนนะคะพี่อ๊อฟเองก็ได้เป็นเป็นเจ้าภาพด้วยซึ่งมีเจ้าภาพหลายคนมาก
มีทั้งมโนราแก้บนให้อดีตท่านเจ้าอาวาสด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อร่วมบุญกันในโบสถ์
ภาพนั้นเป็นภาพในโบสถ์ซึ่งพี่อ๊อฟคิดแค่ว่าอะเราอายุสามสิบห้าแล้ว
แล้วก็อดีตพระกาโตเนี่ยเขาอายุยี่สิบสามถ่ายในพี่ในน้องกัน
เราไม่ได้คิดเกินเลยถึงขั้นชู้สาวเราก็เลยมีภาพนั้นออกมา
ซึ่งรูปหมู่ก็เยอะแต่เขาก็ไม่เอารูปหมู่ไปลงดันเอาแค่รูปพี่อ๊อฟกับรูปของอดีตพระกาโตะไปไปลง
คิดว่าเป็นคุณตอง ซึ่งหลายๆคนที่เขาอยากเห็นหน้าตาของคุณตองว่า
คนไหนที่เป็นเจ้าของเสียงคลิปนั้นบังเอิญพอมาเห็นรูปเพียวปุ๊บก็เลยกลายเป็นว่า
เขาก็มาด่าพี่อ๊อฟว่าอ้าวนี่เป็นนักร้องไม่ใช่เหรอทำไมถึงทำพฤติกรรมแบบนี้
ทำไมถึงทำให้ศาสนาเสื่อมเสียด่ากันเยอะมากๆ เพราะว่าเขาเข้าใจว่าเป็นพี่ออฟ
กรุณาคัดกรองข่าวก่อนที่จะที่จะลงข่าวด้วยแล้วก็คนที่เสพข่าวก็เหมือนกัน
มีสติในการในการเสพข่าวด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม
อยากจะให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยว่าข่าวนี้จริงข่าวนี้ไม่จริง อ่า จะได้เข้าใจตรงกันนะฮะ อืมใช่ อย่าไปเข้าใจผิดแบบนั้นนะคะ